ช่วงนี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจรอบวันกันค่ะ
ที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ค่ะ
โดยทีมชุดยูสิบสองนะคะมีดีกรีเป็นแชมป์ในสองสมัยหลังสุดด้วยค่ะ
ต่อกันที่ในสุรพลอุทันทุนะคะผู้อำนวยการสำนักประสานงานภายนอกบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด
ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสมาคมสนามกอล์ฟไทย
ด้วยการเชิญผู้แทนจากสนามกอล์ฟทั่วประเทศมาประชาสัมพันธ์
เพื่อดึงดูดนักกอล์ฟจีนไปท่องเที่ยวแล้วก็ออกรอบยังสนามกอล์ฟที่ไทยค่ะ
ก็เพราะเล็งเห็นนะคะว่านักกอล์ฟจีนค่ะมีศักยภาพด้านการใช้จ่าย
รวมถึงสนามกอล์ฟในไทยได้มาตรฐาน และก็ได้รับการยอมรับจากชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวแล้วก็เล่นกอล์ฟในไทยค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จนะครับ

ก็หวังว่าโครงการช้างคลับแชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็คงจะได้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ไปหาที่ที่จะได้พานักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมาเที่ยวแล้วก็มาเล่นกอล์ฟที่เมืองไทยนะครับ
สนามกอล์ฟบ้านเราจะได้มีการพัฒนาแล้วก็ทำธุรกิจอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
ส่วนรายการต่อไปของนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
เริ่มแข่งขันกันในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ค่ะ
ขันในเวลาเดียวกัน สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่องยี่สิบช่องสามสิบสองกันได้ค่ะ